ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ในเหตุการณ์นี้นะคะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่ทำให้มีคนบาดเจ็บสองเสียชีวิตสองนะคะ
สาเหตุมาจากการลงจากรถไปเก็บหมวกค่ะ
เดี๋ยวเราดูภาพไปอีกทีจะค่อยเล่าให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันนะคะ
คือถนนตรงนี้มีผู้ชายกับผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ
อยู่ที่ปากซอยปองพลหมู่สองที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วเขาหมวกหล่นเราจะเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะแฟนจอดแล้วเขาก็ขี่เดินมาจะมาเก็บหมวกกลาง ถนนครับ
จังหวะนั้นเนี่ยก็มันเป็นเลนที่รถกระบะเขาวิ่งมาพอดีแล่นมาพอดีก็ชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยกระเด็นตัวลอยออกมาจากรถ เนี่ยค่ะกระเด็นตัวลอยออกมาจากรถตกลงไปในคูน้ำ โอ้โฮ
ส่วนคนที่จะไปเก็บหมวกก็ถูกชนเสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คนที่เสียชีวิตเนี่ย
คนที่จะไปเก็บหมวกก็คือเป็นผู้หญิงชาวเมียนมานะคะส่วนคนขับรถกระบะคันนั้นที่กระเด็นออกมาเนี่ย
เป็นชายไทยนะคะ ชื่อว่าคุณสมบัติชุ่มชูจันทร์ คนพม่าที่เป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวทินยัดยัดคินนะคะ
ก็เสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่ค่ะตำรวจไปตรวจสอบนะคะในเหตุการณ์นี้เนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีแค่ผู้เสียชีวิตสองคนนะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะตามรถกระบะตู้ทึบมา
คือรถกระบะคันสีขาวเนี่ยพอชนร่างผู้หญิงที่จะไปเก็บหมวกแล้วเนี่ย
ก็กระเด็นไปชนกับรถตู้ในเลนสวนเป็นรถตู้ทึบ แล้วมีมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะที่เราทำเครื่องหมายสีเขียวไว้
ซ้อนกันมาอีกสองคนตามรถตู้ทึบมาพอโดนรถตู้ทึบโดนชนก็กระเด็นไปโดนมอเตอร์ไซคันนี้
ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปอีกสองรายค่ะ
ในเหตุการณ์แค่ลงไปเก็บหมวกเนี่ยมีคนบาดเจ็บสองเสียชีวิตสองค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นายทุนยาอายุ สามสิบเก้า ปีสัญชาติเมียนมา
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้หญิงลงไปเก็บหมวกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากที่พักกำลังจะไปทำงาน
พอมาถึงตรงนี้หมวกแก๊ปของภรรยาปลิวหล่นแล้วไปตกกลางถนน
เขาก็เลยจอดรถภรรยาก็เดินมากลางถนนจะไปเก็บหมวกก็ไม่ทันระวัง
ถูกรถกระบะชนเสียชีวิตค่ะนะคะส่วนคนขับเนี่ย
จังหวะที่ชนเนี่ยคือด้วยความแรงเนี่ยนะคะ
ร่างก็กระเด็นออกมาแล้วก็ไปกระเด็นไปที่คูน้ำแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยมอบร่างให้กู้ภัยฉะเชิงเทรานำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ชนะสูตรแล้วก็ก่อนที่จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
หมวกแก๊ปใบเดียวคุณผู้ชมคะ สลดจริงๆนะ